ว่าว่าสังเกตตัวเองด้วยผมเนี่ยมีอาการปวดอย่างนี้

เป็นหมอทางด้านประสาทวิทยาหรือสมองเนี่ยนะฮะคุณหมอก็
ก็ดูหน้าผมตรงๆหนุ่มนำหน้าตรงๆซิผมก็นั่งตรง

ตาข้างเนี้ยของคุณหนุ่มเนี่ยข้างขวาเนี่ยนะ อืม
เป็นสองชั้นแบบห้อยมาอย่างนี้นานหรือยัง

ข้างหนึ่งเนี่ยตาชั้นจะอยู่ข้างบน
อีกข้างนึงเนี่ยชั้นเนี่ยมันจะตกลงมา
หนังตาเนี่ยเห็นไหมฮะมันเลยจะไม่เท่ากันเห็นไหมฮะ
คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดคุณหนุ่มเพิ่งเป็นเนี่ย

จากเมื่อก่อนไม่เคยตกแล้วตกมาปัจจุบันเลยตกมาเนี่ย
ภายในระยะประมาณสักสองเดือนหรือสามเดือนเนี่ย

มีเส้นเลือดมันไปเบียดเส้นประสาท
ผมต้องผ่าตัดสมองเลย แล้ว

คุณหมอบอกว่าเอางี้คุณหนุ่มเพื่อความสบายใจ
คุณหนุ่มไปเอารูปถ่ายของคุณหนุ่ม
ก่อนหน้านี้ว่ามันเคยมีตายอย่างนี้หรือเปล่า
ผมเนี่ยก็ไปเปิดอินสตาแกรมดูทั้งหมด
คุณหมอนั่งดูอินสตาแกรมแคปมาแล้วก็เปิดขยายขยายดู
โชคดีที่ตาผมเนี่ยเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่นานแล้ว
ทรงตาเป็นอย่างนี้มานาน ทรงตาเป็นอย่างนี้มานานแล้ว

งั้นคุณหนุ่มน่าจะเกิดจากเส้นประสาทอักเสบ
ที่มันแป๊บเนี่ยก็เลยให้ยาแก้เส้นประสาทมา

แต่ก็บอกว่าให้ไปบอกทุกคนว่าให้คอยดูตัวเองด้วย

ตาสองชั้นเนี่ยอยู่ดีตาห้อยลงมาข้างนึง
ตกลงมาข้างอย่างนี้ตกมาอย่างนี้หรือว่าตาหนังตาเนี่ยตกมาอย่างนี้

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเสร็จบอกตาตกมาไปหาหมอเลย
ต้องมีอาการที่แบบมันปวดจี๊ดอะไร
บางคนบางคนอาจจะไม่มีอาการ บางคนอาจจะไม่มีอาการด้วยก็ไปหาคุณหมอเพื่อความสบายใจ ไม่มีด้วย

มันคลอดอยู่ข้างในมันอาจจะแตกได้

ต้องไปหาหมอถูกครับไม่ใช่เห็นปั๊บไป เออ

ฉันไม่ได้ใช้หมอแบบว่าสัวแบบนั้น